แต่ที่สำคัญค่ะเรื่องเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า
ตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจแล้ว ก็กังวล ค่ะ
หน้ากากอนามัยที่ตอนนี้เป็นอุปกรณ์จำเป็นมันหายากแล้วมันก็แพงเหลือเกิน
คุณผู้ชมบอกพี่กัดกันเข้ามาหน่อยค่ะ
ยังมีร้านไหนอีกไหมที่ขายอยู่ในราคาที่ถูก
ที่ต้องเน้นย้ำแบบนี้เพราะถ้าเกิดขายเกินราคา
มีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกินแสนสี่นะ
ใช่ค่ะก็อยากให้ช่วยเหลือกันนะคะ
แล้วก็จริงไม่อยากให้ซื้อไปตุนกัน
เพราะว่าอยากที่จะให้ทุกคนได้มีโอกาสได้เข้าถึงนะ

คนอื่นเขาก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ซื้อ

ที่ดิฉันไปเจอเนี่ยแพงที่สุดคือ ห้าสิบ ชิ้น หนึ่งพัน บาท

เกินไปมากนะคะนี่เกินเรื่องไปมากจริงนะ
ค่ะทีนี้พูดถึงเรื่องโควิด สิบเก้า ในไทยตอนนี้
พบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรายแล้ว
รวมแล้วยอดตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสอง รายนะคะ
ที่พบรายล่าสุดคือเป็นพนักงานขาย
แล้วก็มีโอกาสได้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่
เขาเรียกว่าเป็นชาวต่างชาติก็เลยติดเชื้อมา

อีกเรื่องหนึ่งที่กรมควบคุมโรคเขาพยายามเร่งติดตาม

คืออันนี้นี่แหละค่ะคือเขาขอร้องให้มารายงานตัวหน่อย

ที่เดินทางถึงไทยในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์
แล้วเที่ยวบินนั้นเป็นเที่ยวบินกับเที่ยวบินเดียวกันกับผู้ป่วยปู่ย่า

ซึ่งใครที่ดูข่าวอยู่ตอนนี้แล้วจำได้ว่าฉันกลับมาเที่ยวเดียวกัน
นั่งแถวที่ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ และ สี่สิบเอ็ด
สำคัญมากนะคะจะต้องไปตรวจที่โรงพยาบาล
จะต้องไปแจ้งประวัติการเดินทางกับหมอ
เพื่อให้การควบคุมโรคมันเป็นไปด้วยความรวดเร็ว
ส่วนผู้ที่เดินทางอื่นในเที่ยวบินนี้
ก็ต้องแยกตัวออกจากผู้อื่น
ใช้เวลาในการกักตัวสิบสี่วันเหมือนกันนะคะ
อันนี้ก็ต้องรับผิดชอบตัวเองกันด้วยนะคะใช่
ส่วนเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาก็ได้เผยแพร่ประกาศ

ประกาศให้โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบ
หรือว่าโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นโรคติดต่ออันตราย
ตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อปี สองพันห้า
เพื่อประโยชน์ในการเฝ้าระวังป้องกัน
แล้วก็ควบคุมโรคติดต่ออันตราย
โดยมีผลบังคับใช้พรุ่งนี้นะคะ
สำหรับโทษสูงสุดของใครก็ตามที่ฝ่าฝืนกฎหมายฉบับนี้ก็คือ
ต้องโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกินห้าแสนบาทค่ะ
นอกจากนี้ยังกำหนดให้ประชาชนสถานพยาบาลหรือว่าผู้ประกอบการ
ต้องรายงานต่อเจ้าหน้าที่เมื่อมีผู้ต้องสงสัย
หรือว่าผู้ที่ป่วยเป็นโรคติดต่ออันตรายด้วย
ถ้าไม่แจ้งก็จะต้องโดนโทษปรับอีก สองหมื่น บาทนะคะ
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมา
ทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็มีการแถลงแล้วก็เปิดเผยนะคะ
ว่าตอนนี้ในไทยพบผู้ป่วยที่ยืนยันว่าเป็นโรคโควิด สิบเก้า
เพิ่มอีกหนึ่งรายแปลว่าตอนนี้ในไทยเนี่ยมีทั้งหมดสี่สิบสองรายแล้วนะคะ
รายล่าสุดที่พบเป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งมีอาชีพเป็นพนักงานขาย
แล้วก็ต้องสัมผัสใกล้ชิดกับชาวต่างชาติค่ะ
ซึ่งผู้ป่วยรายล่าสุดนี้เริ่มป่วยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แล้วก็มีการไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชน
ล่าสุดนี้อยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีนะคะ

ก็ได้ติดตามผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดทั้งหมดแล้วด้วย
และนายอนุทินก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กด้วยค่ะ
ว่าเดี๋ยววันที่สองมีนาคมก็คือวันจันนี้
ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะแจกหน้ากากอนามัยฟรี
แสนชิ้นต่อวัน และกำหนดโคต้าด้วยนะคะ
ว่า๑คนจะรับหน้ากากอนามัยได้คนละสามชิ้น
สามารถไปรับได้ที่กระทรวงสาธารณสุข
อันนี้ก็เพื่อใช้ในการป้องกันโรค
รวมถึงใครที่หาซื้อยาก

ไปรับได้ที่กระทรวงสาธารณสุขเลยนะคะ
ภายได้นะคะเพราะว่าใส่ซองพลาสติกแจกแล้ว

ถูกต้องเพราะว่าเขาก็เอา feedback จากรอบที่แล้วนี่แหละ

ส่วนทางด้านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็มีการเปิดเผยบอกว่าทางกระทรวงการต่างประเทศ

สหรัฐอเมริกาแจ้งขอเลื่อน
การประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐอเมริกาสมัยพิเศษ
จะมีขึ้นวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้
ที่ลาสเวกัสเลื่อนออกไปก่อน
เพราะว่าตอนนี้อย่างที่เราทราบกันว่า
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ทั่วโลกหลายประเทศก็ให้ความสำคัญ
ส่วนที่บ้านเรางานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ
ซึ่งผู้จัดงานประกาศแล้วยกเลิก
แล้วก็จะมีการเปิดการซื้อหนังสือ
ผ่านทางออนไลน์ให้กับสำนักพิมพ์
ผู้อ่านก็สามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ได้แทน
จะได้งดการมาเจอกันแบบที่มันเป็นคนเยอะ
คนหมู่มากแล้วก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้นะคะ